ที่จังหวัดในพื้นที่ของบุรีรำก่อนนะครับ
โจรสาวอ้วนดำจับตัวได้แล้วนะฮะ
จนสาวอ้วนดำที่ไปก่อเหตุฉกเงิน หกพัน ของคุณยายชาวบุรีรัมย์

อ่า คุณยายคุณยายช่วยหนูหน่อยแม่หนูป่วยไม่ส
เขาเป็นโรคมะเร็งที่เป็นโรคมะเร็งด้วย
ไม่ค่อยจะดีไม่มีเสื้อผ้าจะใส่บอกขอผ้าถุงกางเกงให้แม่
ยายเขาก็หยิบให้หนูแล้วอืมหลังคุยไปคุยมายายก็
โทรศัพท์วางไว้ตรงนี้แหละกระเป๋าตังค์ก็ซ่อนอยู่ใต้ที่นอน
คุยไปคุยมาคุณยายก็หยิบโทรศัพท์คุณยายก็ลุกออกมาข้างนอก
แล้วหนูก็นั่งตรงประตูแล้วกระเป๋าตังค์ก็อยู่ตรงนี้นอนหนูก็เห็นหนูก็ยายคุยไปคุยมาคุยโทร
ศัพท์มาหนูเผลอปุ๊บหนูก็ดึงกระเป๋า
ในที่นอนยายมาแล้วก็รูดซิปเห็นเงินอยู่ในถุง
เอาเงินใส่กระเป๋าใส่เสร็จแล้วก็รูดซิป
แล้วก็เอากระเป๋าไว้ที่นอนเหมือนเดิม เล่าซะละเอียดยิบเลย
พฤติการตัวเองนะฮะนี่คือนางสาวน้ำค้างพิภพ
อายุสี่สิบสามปีพื้นแพพื้นเพแกเป็นชาวเสริงสาง
เสริงสางก็คือนครราชศรีมาบิดมอเตอร์ไซค์แบบไม่รู้จุดหมาย
แต่ใจเนี่ยตั้งใจว่าจะต้องก่อเหตุอะไรสักเหตุหนึ่งเลยแหละ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ก็มาที่บ้านของคุณยายที่จังหวัดบุรีรำฮะ
ยายส้มเกลี้ยงยายส้มเกลี้ยงเลยกลายเป็นเหยื่อนะครับ
เรื่องของเรื่องเนี่ยยายส้มเกลี้ยงแกขี้สงสาร
แล้วน้ำค้างเนี่ยแกก็มาถูกจุดเหลือเกินมาขอเสื้อ
เพื่อจะเอาไปให้แม่ผัวป่วยเป็นมะเร็งสุดท้ายยายเนี่ยก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้
แต่สุดท้ายยายโดนฉกกระเป๋าไปนะฮะ หกพัน บาทเกลี้ยงไปเรียบร้อยแล้ว
เท่ากับว่าน้ำค้างเนี่ยก็เลยโดนจับครับพอน้ำค้างตกเย็น
น้ำค้างมาเห็นข่าวตัวเองโอ้โหงานงอกแล้ว
น้ำค้างไม่กล้าหนีและไม่กล้าใช้เงินรอเจ้าหน้าที่มาจับกลุ่มดำเนินคดีครับ
สุดท้ายตำรวจภูทรประคำจังหวัดบุรีรำก็ไล่ตามตัว
จับตัวน้ำค้างพิภพคนก่อเหตุได้สิ่งที่น้ำค้างพยายามจะแอบอ้าง
พยายามจะอ้างว่าเอาเงินไปใช้ช่วยเหลือครอบครัว
เพราะว่าที่บ้านไม่มีงานจริงแล้วน่าจะเป็นอาชีพมากกว่า
เพราะเปิดประวัติดูประวัติของน้ำค้างพิภพไม่ธรรมดา
เข้านอกออกในเรือนจำเป็นประจำก่อ คดีแล้วมาอย่างน้อยทั้งกรุงเทพ อืม
และจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยสามครั้งด้วยกัน นี่ถือว่าเป็นครั้งที่สี่
โดนจับดำเนินคดีอีกทีหนึ่งฮะนี่คือน้ำค้างพิภพคนก่อเหตุ
ฉก หกพัน จากคุณยายบุรีรัมย์ครับ